เลยต้องถามถ่ายว่าตกลงกันเลิกกันจริงหรือว่าจกตาจ๊ะ
เพราะว่าแววมาว่าโมก็มีแฟนใหม่แล้วนะ
ใช่หรือใช่ไม่ใช่ยังไงอะไปฟังค่ะ
ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองโสดหรือไม่โสดตอนนี้
เรื่อยค่ะไม่ได้รีบอะไร

ไม่ใช่เราคุยกันด้วยเหตุผล
ก็เคลียร์กันด้วยดีไม่ได้มีปัญหา
เขาก็คงยังไม่เจอคนที่เขาโอเค
แล้วเราก็ยังไม่เจอคนที่เราโอเค
มันก็เลยยังทำให้ก็ยังคุยกันได้ติดต่อกันอยู่
เขาก็ยังไม่เคาะเหมือนกันเราก็ยังคุยกันได้เป็นเพื่อนกันได้ เออก็ไม่เห็นแปลกถ้าจะเห็นอยู่ด้วยกัน
เพราะว่าเวลาเขาเลิกกันเขาเลิกกันแบบดีๆ ทุกคนเข้าใจกันหมดนะเอออาจจะเห็นแบบว่าตามท้องถนนกันบ้างตามห้างบ้างอะไรก็เป็นเรื่องปกติ